คุณผู้ชมใกล้จะถึงวันรำลึกถึงการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ สิบสาม มิถุนายน
ทางครอบครัวเองก็จะมีภาพอัลบั้มภาพเก่าๆนะคะที่ยังคงคิดถึงแม่พึ่งอยู่ปล่อยกันมาให้แฟนคลับได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ
วันก่อนเนี่ยได้ดูกันไปแล้วภาพแม่พึ่งพุ่มพวงปีนต้นแอปเปิลใช่ไหมฮะวันนี้ก็มีภาพอีกภาพหนึ่งเหมือนกันนะคะเขา
บอกเลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่าภาพของแม่พึ่งเนี่ยอยู่ในใจคู่ชีวิตอย่างพี่ปุ้มไกรสอนลีละเมคินยังสดใสอยู่เสมอค่ะ
ล่าสุดเป็นภาพหาดูยากค่ะของแม่พึ่งขณะที่ใส่ชุดว่ายน้ำ
ไปเที่ยวกันอยู่ที่หาดหัวหินกับครอบครัวกับพี่เพชรนั่นเอง
แต่ว่าในภาพเนี่ยต้องเรียกว่าน้องเพชรนะตอนนั้นอายุห้าขวบค่ะ
เอามาโชว์ให้แฟนคลับดูแล้วก็ยังบอกด้วยว่าตอนนั้นเนี่ย
มันเป็นเหมือนช่างภาพที่ส่วนตัวให้เป็นช่างภาพส่วนตัวให้กับแม่พึ่งเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีภาพที่หาดูยากของแม่พึ่งที่เก็บเอาไว้อีกเพียบเลยค่ะ
ก็จะรอทยอยปล่อยออกมาเรื่อยให้แฟนคลับได้ดูกันให้หายคิดถึงกันได้ค่ะ

เพราะว่ารูปภาพเก่าที่ที่พ่อเป็นคนถ่ายเองนะ
อย่างดีเลยอย่างดีไม่มีที่ไหนในโลก
สองสามวันนี้โพสต์ชายหาดใช่ไหมฮะพุ่มพวงใส่ชุดว่ายน้ำ อะไรแบบเนี้ย
ก็เป็นคนชอบถ่าย
แล้วก็น้องเพชรก็กำลังเจริญเติบโตจะถ่ายทุกระยะ
รูปนี้จะค่อยทยอยลงทยอยลง
ให้แฟนเพลงได้เห็นรูปที่ไม่ค่อยได้เห็นกัน ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะก็จะได้ติดตามภาพสวยๆแล้วก็เป็นภาพที่แฟนคลับยังไม่เคยเห็นที่ไหนมา